คนหวังดีใครล่ะจะไม่ชอบ แต่ถ้าหวังดีด้วยวิธีแบบแปลกๆแบบนี้คุณผู้ชมจะดีใจไหม อืม

นะ ตกใจกับไอ้ลายแทงนี่แหละ ครับ คือเรื่องของเรื่องรถคันนี้ตะปูตำ
ล้อ ตะปูตำล้อพลเมืองดีมาเห็นอยากจะบอกเจ้าของ
รถนะแต่วิธีที่เขาบอกอะเอาปากกาเมจิกมาเขียนแบบนี้
แบบนี้เรียกว่าหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่า นั่นน่ะสิ พี่ตามหนูมา
เออเหมือนสนุกอะไม่รู้เด็กหรือเปล่านะที่ทำแบบนี้
คือพฤติกรรมเหมือนเด็กทำเลยอะเนี่ยแล้วก็ชี้มาวนทั้งรถเลยนะ
จนมาชี้ว่าล้อนี้โดนตะปูตำแน่เขียนหัวใจไว้ด้วย
เจ้าของรถนะแต่น่าจะไหลเพราะว่าโอ้โหค่าทำสีน่าจะแพงอยู่
นั่นน่ะสิ เออไอ้ที่ไปปะยางเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะ
โอ้เขาบอกคราวหลังน่ะใช้ทางลัดเลย
บอกกันตรงเลยเอออย่ามาขีดรอบคันแบบนี้นะ
อ้อมทำไมนะ อืมอืม